คุณผู้ชมครับรายชื่อการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปีได้รับการโปรดเกล้าลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตำแหน่งสำคัญที่ทุกฝ่ายจับตาก็คือตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ซึ่งก็คือพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์นี่คือชื่อของว่าที่ผบทบคนใหม่ที่รับการขนานนามว่า
มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญทั้งเรื่องการเมืองแล้วก็การทหารด้วยนะครับครบเครื่องทั้งสองเรื่อง
ที่สำคัญคือมีบทบาทสำคัญในการจะต้องเข้ามาเป็นแม่ทัพรักษาความสงบเรียบร้อย
ก่อนที่ไทยจะเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งครั้งใหม่ในต้นปีหน้า
ไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้จะพาไปเปิดประวัติของว่าที่ผบทบคนใหม่ครับ ติดตามจากรายงาน
พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์จบจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบ และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สามสิบเอ็ด
เป็นบุตรชายคนโตของบิ๊กจอร์จหรือพลเอกสุนทรคงสมพงศ์

ทหารสูงสุดและหัวหน้าคณะปรสช.
บนเส้นทางทหารได้รับหน้าที่ในตำแหน่งสำคัญเสมอ
ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์

และจนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพัน
มีพระราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งพลเอกอภิรัตน์เป็นนายทหารพิเศษ

ในฐานะผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์
ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช.
และเขายังเป็นผู้นำกำลังทหารเข้าปฏิบัติการยึดคืนสถานีโทรทัศน์
ผ่านดาวเทียมไทยคมที่จังหวัดปทุมธานีด้วย
แม้พื้นฐานบิ๊กแดงจะมาจากสายวงเทวัน
ไม่ใช่บูรพาพยัคฆ์เหมือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพรรคพวก
แต่ก็ได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่สำคัญในยุคคอสชมาโดยตลอด
นอกจากนั่งเก้าอี้สนชในสภาแล้ว
ยังเป็นหัวขบวนในการปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ตั้งแต่มาเฟียรถตู้วินจักรยานยนต์รับจ้าง
ตลอดจนจัดระเบียบทางเท้าทั่วกรุงเทพ
รวมถึงได้รับหน้าที่เป็นประธานบอร์ดสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพื่อแก้ปัญหาการขายสลากเกินราคา
และในทางการเมืองยังรับหน้าที่เป็นผู้ประสานงานการพูดคุย
ระหว่างแกนนำคสช.กับนักการเมืองกลุ่มต่างๆอีกด้วย
ในช่วงที่เริ่มนับถอยหลังเข้าสู่การเลือกตั้ง
กองทัพย่อมเป็นกำลังหลักในการควบคุมความสงบทั่วประเทศ
ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะคนที่ครบเครื่องทั้งเรื่องการเมืองและการทหาร
ชื่อของพลเอกอภิรัตจึงถือว่าเป็นหมากสำคัญ
ที่ผู้คุมอำนาจต้องการในเวลานี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน